อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้หมอปลามือปราบสัมภเวษีไปที่นั่นค่ะ
ไปที่วัดสารเหตุไปทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
เธอถูกสามียิงเสียชีวิตตายทั้งกลมนะคะ
กำลังท้องได้เก้าเดือนกำลังจะคลอดนะคะ
ถูกสามียิงแล้วก็จัดฉากว่า
ผู้หญิงคนนี้จ่อ ยิงเสียชีวิตด้วยตัวเองฆ่าตัวตายเองนะคะ
หมอปลาก็เลยลงพื้นที่ไปกับทีมงานค่ะ

สามีที่ไปก่อเหตุยิงภรรยาตัวเอง
ชื่อว่านายชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ

หมอปลาเนี่ยตอนที่ไปถึงเนี่ยคุณได้เปิดโรงศพ
แล้วก็มีการตัดสายสินที่มีการมัตราสังออก

ต้นบอนมาใส่ปากผู้ตายด้วย
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
ทีนี้ทางครอบครัวก็รู้สึกคลายความวิตกกังวลลงได้
เพราะครอบครัวบอกว่าตลอดระยะเวลา
ตั้งแต่ลูกสาวเขาเสียชีวิตไป
ทุกข์ใจมานานเกรงว่าผู้ตายจะถูกสะกดวิญญาณไว้

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงที่มีการทำพิธี

วันนี้ที่เรามาทำเนี่ยเพื่อให้ครอบครัวเขาเนี่ย
เกิดความสบายใจในสิ่งที่เขาคิดไงครับ
ว่าวิญญาณน้องเขาอาจจะโดนสะกดจิต ไว้เลย
ใช่โดนสะกดวิญญาณไว้โดยไม่สามารถมาเข้าฝัน
หรือมาเสียงกอกแกะคือมันคือน้องตายแล้วน้องเงียบไปเลยไงครับ

ครับ เราเห็นว่าก่อนหน้านี้
ตอนดูศพเด็กในท้องเนี่ยมองว่าเป็นผู้ชายแล้ว
กลายเป็นผู้หญิงเนี่ยตรงเนี้ยมันมัน

ถ้าเป็นในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าน้องคงอยากจะเล่น

เหมือนเด็กที่มันเล่นอะซ่อนหาเล่นแอบกันอะ
ผมคิดนะว่าน้องคงอยากจะเล่นนะครับ
เลยทำให้แม้กระทั่งตัว มูลนิธิเองหรือกระทั่งพี่สาวเอง
หลายคนเห็นจากเพศชายพออาบ
พออาบน้ำศพกลายเป็นเพศหญิง
ซึ่งทุกคนก็เกิดความตกใจมาก
ของผู้ตายพยายามจัดฉากว่า
ผู้ตายฆ่าตัวตายเองนะคะ
การตรวจเขม่าวดินปืนแล้วโอเคเป็นการฆาตกรรม
หมอปลาก็เลยบอกว่าแนะนำครอบครัวแบบนี้
ควรที่จะประกอบพิธีชาปนกิจศพ
ผู้ตายก็คือนางสาวรุ่งทิพย์แสงจันทร์อายุยี่สิบเก้าปี
คือเผาศพได้เลยนะคะ
แล้วก็ทางญาติญาติก็รับปากว่าจะทำตามคำแนะนำต่อไปค่ะ